คนรู้จักคำว่าลิเดีย รู้จักว่าลิเดียเป็นเป็นนักร้อง แต่ทำไมร้องแต่เพลงคนอื่นอะ เพราะเดียร้องไม่ได้
จากการที่อยู่ในวงการเราก็เจอข่าวอะไรมาเยอะแยะมากมาย
อีกจุดหนึ่งที่แบบฉันไม่อยากทำงานตรงนี้อีกแล้ว

พังมันพังมันพังอยู่ช่วงหนึ่งเลย
มันพังแบบเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะ

เป็นอุ้ย

ร้องแต่เพลงสากลเพลง cover ทำไมร้องแต่เพลงของศิลปินคนอื่น
ทำไมเพลงของตัวเองไม่ร้อง เพราะได้ร้องไม่ได้
ถ้าร้องได้ก็จะแค่ไม่ว่างพอค่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่สามารถอะไรเงี้ย ซึ่งก็ เดียก็ไม่ใช่คนเดียวหรอกที่ที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยก็พอณจุดนั้นปุ๊บเราก็พยายามแก้ไขปัญหาโดยอะเราต้องมีเพลงละคร
เป็นแบบเป็นเพลงพิเศษในอัลบั้มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทำอย่างนั้นปุ๊บ
มันก็คือยังไม่ใช่ แต่มันก็แก้ขัดไปได้แป๊บหนึ่งอะก็คือก็คุณมีเพลงไปร้องใหม่
ก็เจอมาก็ก็เยอะค่ะ ถ้าในเรื่องของงานกับการเป็นศิลปินการเป็นนักร้องเนี่ย
ก็นี่แหละค่ะ ก็ได้อยู่กับการโดน ดองงานมาก็พัก พักหนึ่ง อืมอืม อืม
คือการที่ไม่มีงานทั้งๆที่เราว่าง มันก็ลำบากอะ
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เดียก็เชื่อว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เดียคนเดียวที่เจอ
มันก็ไม่ใช่เดียคนเดียว ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่เจอกับปัญหานี้
เดียคิดว่ามันมีอีกตั้งหลายคนที่เจอกับเหตุการณ์นี้
แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราก็สู้ฟัดกับมันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเราแบบ
วันนี้ได้ได้มีเพจของตัวเอง คือยังไงก็ต้อง เอาให้รอด
ประสบการณ์อะไรที่แบบทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ ยืนด้วยตัวเองมาโดยตลอดอะไรเงี้ย
ก็ไฟท์มาโดยตลอด แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ย
เขาอาจจะหลงรักกับซูโม่ก็ได้ แล้วเขาก็อาจจะวัดจากที่เสียงเพลงที่ซูโม่ร้องออกมา
ซึ่งถ้าวัดกันแค่นั้นน่ะ เดียก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
คือได้ร้องเพลงการร้องเพลงเดียทำมาตั้งแต่เดียเรียนมาตั้งแต่สิบขวบอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเรารักมันอยู่แล้ว
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าหลังจากถอดซูโม่ออกมาแล้วคนยังจะรักเราอยู่เหมือนที่ตอนเป็นซูโม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนที่เราเป็นซูโม่เรารู้ว่าเสียงเพลงที่เรากำลังร้องออกไปอะทำให้คนมีความสุข
ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจกลับมาทำใหม่ รู้สึกฮึดแบบ เฮ้ย อยากจะทำอีกรอบนึง
เพราะว่าเราเห็นว่าพอเราไปร้องเพลงปุ๊บเราทำให้คนที่ฟังอยู่ดูอยู่เขามีความสุขอะไรเงี้ย
มันก็ทำให้เราก็มีความสุขด้วย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้ว
ก็เลยรู้สึกว่าเออเรามีไฟเราอยากจะกลับมาลองลองทำใหม่อีกครั้ง
คือดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าบางอย่าง แล้ว ก็ไม่ได้ดีกว่าในบางอย่าง อืม
คือเราเหนื่อยกว่ากันเยอะ เราต้องลงทุนเองเราต้องใช้เวลากับมันแบบเยอะ ค่ะ
เราต้องเริ่มจากปลาตัวเล็กๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง
เราก็ต้องเริ่มจากเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สิ่งที่ดีก็คืองานมันได้เป็นงานของเราจริง ค่ะ
พอทำเสร็จแล้วเราภูมิใจจากไอเดียที่มันอยู่ในหัวเรา
กว่าจะทำออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นเป็นอันได้อะ
จากไอเดียที่แบบฟุ้งอยู่ในหัวมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างมาเป็นชิ้นเป็นอัน

ถ้าดีแลนจะเอาไปร้องก็เป็นลิขสิทธิ์ของลูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะไม่มีปัญหาทางด้านนี้ เพราะว่าอย่างทุกวันนี้เดียก็
ถ้าไม่มีเพลงของตัวเองเดียก็เหมือนไม่มีตัวตน
เพราะว่าที่ผ่านมาเดียก็ไม่สามารถเอาเพลงเก่ามาร้องได้
เราก็ควรที่จะต้องทำเพลงของตัวเองมาบ้าง แหละ เออ
จะประสบความสำเร็จไหมหรือว่าจะสามารถทำให้มันแบบโอ้โหแบบ ร้อยล้านวิว

แต่ตั้งใจทำให้งานออกมาคุณภาพที่สุด
เพราะฉะนั้นก็เลย ก็เลยตัดสินใจที่จะทำมัน
จากการที่อยู่ในวงการเราก็เจอข่าวอะไรมาเยอะแยะมากมาย
อีกจุดหนึ่งที่แบบทำให้เราตกต่ำมากเลย
ทำให้เรารู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากทำงานตรงนี้อีกแล้ว
เพราะว่า ทำไปแล้วก็เหมือนแบบเป็นเป้าให้คนโจมตีตลอดเวลาอะไร
ก็ก็คือช่วงที่โดนข่าวการเมืองหนักๆ
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นจุดที่แบบ หนักอะหนักมาก
แล้วก็กว่าจะแบบผ่านพ้นมันมาได้ก็ใช้เวลาแบบ นานพอสมควรนะคะ
คือต้องบอกว่าตอนแรกๆที่แบบมีข่าวว่า
เดียเป็นเมียน้อยของนักการเมือง เออ
เดียท้อง อะไรนู่นนี่นั่นแบบเยอะแยะไปหมด ท้องเออ
ตอนนั้นเราก็ขำอะคือรู้สึกว่ามันตลก ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนเชื่อ เอ

แล้วมันก็เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจเยอะ
ก็เลยทำให้ข่าวยิ่งเยอะมากขึ้นและ
หลังจากนั้นคือคนเชื่อทั้งประเทศว่าเดียเป็น
พัง
แบบเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะ
ในเมื่อคนไม่มองหน้ามองแต่ท้องเราตอนนั้น
แล้วคือแล้วแบบมันก็เจอแต่ข่าวหนัก
เจอที่ไหนคนก็แบบว่าเออก็คงเป็นอะก็คง
จากจุดนั้นแหละคือจุดที่ทำให้เดียเครียด
แล้วก็แบบไม่อยากทำแล้ว
อะแล้วเราก็ไม่ได้มีกระบอกเสียงของเราเอง
แล้วก็เป็นแค่ผู้หญิงคนนึง ที่ ก็เจอข่าว

ใครที่ สามารถปล่อยข่าวได้ก็ปล่อยไป
แต่เราจะไปตอบโต้กับเขายังไง
สมัยนั้นยุคนั้นมันก็ไม่ได้มีโซเชียลมีเดีย

เพราะว่า ก็คือทนไม่ได้แล้วตอนนั้นนะ
แม่ก็คือเจอข่าวอะไรมากมาย

จนกระทั่งแบบแม่ก็แบบรับไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นข่าวอะไรขนาดนั้น

เราไม่ได้มีอะไรที่จะซ่อนอยู่แล้ว
แต่ด้วยการตีข่าวหลาย ๆ อย่าง
ด้วยเรื่องราวการเมืองตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบระอุมาก
แล้วเราก็บังเอิญโชคไม่ดีที่เข้าไปอยู่ในตรงกลางของอันนั้น

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนไม่ชอบเสพข่าวดีๆหรอก

ไม่ได้มีอะไรเลยมันคือการตีข่าวทั้งหมดเลย
ถ้าย้อนกลับไปได้มากกว่านั้น
เราจะเอาทุกอย่างมาอยู่ใน control ในมือเราให้ได้มากกว่านี้
เราจะไม่รอให้คนอื่นมาชี้ชีวิตเราว่าเราจะต้องทำยังไง

คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะเราจะตัดสินใจว่านี่ชีวิตเรา

จะไม่ปล่อยให้คนอื่นบงการเพราะว่า

อันนี้แหละคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ มันพังในหลาย ๆ อย่างค่ะ
ตอนนี้มันก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ยังอยากทำอยู่อะไรเงี้ย
แต่ก็ถ้าพูดถึงประสบความสำเร็จที่สุดหรือยัง
คือมันก็มีแบบหลาย ๆ เป้าหมายในชีวิตที่เราทำมาแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่าอะเราได้เป้าหมายนี้แล้ว

มันคือในช่วงชีวิตแต่ละคน

ด้วยอายุด้วยวัยที่เราโตขึ้นมาเรื่อยๆ
มันก็จะมีเป้าหมายที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ

ก็รู้สึกว่าเป้าหมายชีวิต มันก็แบบมันก็เปลี่ยน
เราก็ต้องการแบบ เออเราต้องการให้ลูกเติบโตมาเป็นเป็นคนที่แบบคุณภาพ

อะไรเงี้ยเราทำไงถึงจะเป็นแม่ที่ดีให้ได้ที่สุด
อย่างเงี้ยค่ะอย่างทุกวันนี้เดก็รู้สึกว่าพอมีลูกแล้ว
มันก็ทำให้เราแบบมันเติมเต็ม

มันคนละแบบกับเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มี อ่า
มันมีก็มีเป้าหมาย มีความตั้งใจที่ที่ไม่เหมือนกับตอนเด็กๆอะไร
ค่ะ โอ้ยนั่นก็เป็นอีกจุดแบบพลิกมากในชีวิต
คือแบบ คือเดียเองก็คิดว่า

เรายัง ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ค่ะ อืม
แต่ตอนตอนนั้นคือเราแบบโดน cancel งานหมดเลย
แต่มันก็เข้าใจได้เพราะว่าทุกคนก็แบบกังวลในเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็แบบเฮ้ยคนคนท้องอะจะมันเหมาะเหรอที่จะมาเล่นคอนเสิร์ต

ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะ ทำไมจะต้องนั่งอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยทำไมทำไมเราเป็นคนไม่สบายเหรอเราต้องแบบทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าแบบ อ่า

เพราะว่าบางคนก็ยังมองว่าแบบ
ผู้หญิงท้องจะต้องกินคูณสอง
เพราะว่าคุณมีลูกอยู่ข้างในท้องคุณต้องกิน double เข้าไป ซึ่งอัน นี้ก็เป็นความคิดที่แบบ ไม่ใช่ ลูกคุณตัวเท่า เออ เออ
คุณจะกินเบิ้ลเข้าไปมันก็ลงที่คุณอย่างเดียว

คุณก็จะเป็นพยูน
ยอมให้ตัวเองเป็นพยูนคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังต้องทำงานอยู่
แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เปลี่ยน เอ่อหน้าที่แล้ว

มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะทำงานต่อไม่ได้

คุณจะเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จไม่ได้
คุณจะต้องหยุดทุกอย่างแล้วก็เสียสละทุกอย่าง
คุณจะต้องเป็นคุณป้านั่งอยู่ที่บ้าน
อะไรก็ไม่รู้ไม่สวยอยู่บ้านแล้วก็หัวหัวฟู
ฟูแล้วก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเลี้ยงลูกอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง
คือคุณแม่ยุคใหม่แล้วเนี่ย

คุณดูแลทั้งครอบครัวคุณได้และคุณก็ดูแลตัวเองได้
ขอให้แค่คุณแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้อะ
อันนั้นคือจุดแรกเลยว่าแบบ
ถ้าคุณตั้งใจคุณแบ่งเวลาดีๆ คุณ plan ชีวิตคุณดีๆอะ
คุณยังทำมันได้ทุกอย่างและอาจจะทำได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ฝ้ายก็รู้สึกว่าหลังจากที่แบบมีลูกปุ๊บ
เดียรู้สึกว่างานเดียดีกว่าเดิม

คือทุกอย่างมันมันเคลียร์มากกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ย

ก็คงไม่ได้พยายามจะสร้างภาพให้คนรักเรามากขึ้น
หรือว่าพยายามจะแบบ fight แล้ว
ก็แบบก็เกลียดฉันก็เกลียดให้มากขึ้นแล้วกันก็จะทำให้เกลียดเธอมากขึ้นก็คงไม่ทำอย่างนั้นนะเดีย
ก็จะเป็นของเดียอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ก็คงจะตั้งใจทำในสิ่งที่

เพราะถึงคุณเปลี่ยนตัวเองไปขนาดไหน

แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด

อย่าไปใส่ใจอย่าไปเครียดอะไร

ชีวิตมันจะเจอปัญหาอยู่ตลอดเวลา

แล้วมุมมองที่คุณมองปัญหา
และเลือกที่จะแก้ปัญหาอันนั้นน่ะคือสิ่งสำคัญ

กราฟคนชีวิตคนเราไม่ใช่เส้นตรงเสมอไป
เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ชีวิตให้แบบ

อะไรที่ทำให้เครียดก็ปล่อยมันไป
มันไม่ได้จะเป็นปัญหากับคุณตลอดไป
มันอาจจะเป็นอยู่ในแค่ช่วงช่วงหนึ่ง

ก็เลยคิดว่าในในทุกๆแบบ

มันจะต้องไปให้มันสวยหรูได้
อยู่ที่ใจคุณว่าคุณจะสร้างมันกลับขึ้นมาใหม่ยังไง
ให้มันเป็นรูปเป็นร่างใหม่จากความพังพินาศความพังทลายอย่างเงี้ย

จะเริ่มทีละชิ้น จะเริ่มทีละหลาย ๆ ชิ้น
จะประกอบมันด้วยกาว จะประกอบมันด้วยแม็ก

ถ้าคุณตั้งใจทำมันอะมันมีทางไป
คุณจะสร้างมันเป็นรูปแบบอื่นรูปแบบไหนก็ได้